จะพูดถึงคนที่เลี้ยงสัตว์กันหน่อย
ดิฉันเชื่อว่าคนที่เลี้ยงสัตว์อย่างคุณชนะ

บางทีเราอาจจะต้องมีการแบบว่า
ทำโน่นทำนี่ทำงงทำงาน
แต่สัตว์แสนรักของคุณนี่แหละ
ที่เป็นจะเรียกว่าตัวช่วย

บอกเลยนะคะงานนี้มีผลงานชิ้นเอกที่มันไม่เสร็จ

สนุกสนานแหละค่ะคราวนี้

มันก็ย่ำย่ำไปคุณดูที่พื้น

ไปวิ่งเล่นที่ร้านกว้างทุ่งย่าดีกว่า
ไปวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรก็ได้
ตรงนี้ ตรงนี้ มันเป็นที่ที่เขากำลังฉาบปูน เทพื้นอยู่ โอ้ยเจ็บปวดหัวใจซะเหลือเกิน น้องจะรู้ไหมว่าตรงเนี้ยปะโ ถ เออ ครับ ครับ

หลังจากที่หนูเล่นเสร็จหนูจะโดนอะไร

แต่ดิฉันเข้าใจนะความเป็นสุนัขคุณ

มันจะคอยเช็คให้ว่าแห้งดีหรือยัง

เราให้ดูกันขำนะครับ